อาจจะมีความรู้ เอากลับไปถ่ายทอด

ไม่อยากเห็นตำรวจตาย
ผมเป็นตำรวจ

เราเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นเจ้านาย

เขา เพราะว่า

ถ้าเขาได้ทำงานแล้วก็

อันนั้นคือสิ่งที่มีความสุขที่แท้จริง
ในชีวิตเขาในในการรับราชการ
ในการรับรัชกาล
แต่ตัวมีทองทอง
หมดลุก เยี่ยม

ไป
แล้วโปรดคลิปนะครับแล้วชุดออกมา
หักล้างกันได้นะเนี่ย
นะครับนักเรียนไม่ได้กำกับดูแลการปฏิบัติเลยนะครับ
สิ่งที่ครูพูดมาทั้งหมดนะครูชี้แจงหมดแล้วนะครับ
น้ำตกน้ำทิพย์ครับ
ได้ชุดออกมา
อันนี้ก็คือพูดมาแล้วโปรดนะครับวิทยาลัยพูดหมดแล้วนะครับ
เออ
เร็วเร็วเร็วเร็ว

ปฏิญาณของนักเรียนรบพิเศษ นะมันก็บ่งบอกอยู่แล้ว ที่เรา
ต่อคนนี่เขาให้เท่าไหร่ครับ
คนละถุงคนละชุด คนละชุดครับให้กินแปดวัน
พี่ปังเป็นผมเนาะผมวันต่อไป นู่นไอ้ไปเครื่องปรุงอันหมอตัวมาม่าใส่นะ จ่ายกำลังยังอะ

จะต้องใช้ความอดทนและการทรหด
คืออาจจะต้องผ่านความยากลำบาก

ซึ่ง หน่วยหรือคนปกติเนี่ย
จะต้องใช้เวลานะครับในการสร้างขึ้นมา
และต้องมี สร้างขีดความสามารถ
โดยการผ่านด่านแล้วก็ผ่าน ผ่านจุดวิกฤตในแต่ละจุด

พวกเรา ค่อนข้างจะ ทราบกันอยู่แล้ว
ว่ามันมีความโหดร้ายในตัวของมันเองอยู่แล้ว

แล้วก็มันเป็นอุดมการณ์ของทหาร

เวลาเขาได้เครื่องหมายตัวนี้ไปอะ
หรือว่าการได้ผ่านหลักสูตรตัวนี้ไปอะ

แล้ว ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือคนที่เขาเห็นว่าอืม

เขาจะรู้สึกว่าได้รับความน่าเชื่อถือ
การได้รับเกียรติในการปฏิบัติ
แล้วก็เวลาการทำงานการสั่งงานต่างๆเนี่ย

แล้วก็เป็น อะไรนะเป็นตัว ตัวสร้าง
ความเกรงขามยำเกรง
ให้กับผู้ที่ ปฏิบัติงานร่วมกันครับ